ฉันงงนะคือทำไมถึงอ่านข่าวแบบนี้บ่อย
กับอีกหนึ่งก็คือเป็นวินรับจ้างแบบเอกชน
ครับ เขาตีกันอีกแล้ว ตีกันอีกแล้วคราวนี้ชุลมุนยกพวกมาเป็นสิบงาน
คนเจ็บเนี่ยเกือบสิบคนนะคะลองไปดูเหตุการณ์หน่อยค่ะ
โอ้โหวิ่งเข้าใส่กันเลยค่ะวิ่งเข้าใส่หากันทั้งสองฝั่งต่างมีพวก
แล้วก็มีอาวุธด้วยความชุลมุนแบบนี้ที่เห็นเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมคะอยู่ที่ริมถนนเลยรถเนี่ยก็สัญจรไปมาอยู่ตรงบริเวณนั้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนพัทยานาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
มีคนที่เขาอยู่ในอาคารบ้านเนี่ยแล้วเขาอยู่ชั้นสองของบ้านเขาเห็นแล้วเขาถ่ายคลิปลงมาด้านล่างบนถนน
ก็เห็นว่าทั้งสองฝ่ายวิ่งเข้าหากันค่ะเป็นกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่อยู่บริเวณริมถนนหน้าคอนโดแห่งหนึ่ง
กับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของจักรยานยนต์รับจ้างเอกชนค่ะ จังหวะที่เขาวิ่งเข้าใส่กันเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าทั้งคนที่สัญจรไปมา
รวมไปถึงชาวบ้านแถวนั้นได้ตลบนะคะเพราะกลัวจะโดนลูกหลงไปด้วย
หลังจากที่เขาตีกันเสร็จแล้วเนี่ยตำรวจสภ.เมืองพัทยาก็ลงไปตรวจสอบ
ไปเจอกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่อยู่ประจำจุดเกิดเหตุบริเวณนั้นมีรอยคราบเลือดอยู่บริเวณนั้นเนี่ย
เพียบเลยนะคะแสดงว่ามีคนเจ็บงานนี้เจ็บจริงๆค่ะแล้วเจ็บเนี่ย
แปดคนเล็กน้อยเนี่ยห้าแต่สาหัสเนี่ยสามนะคะสภาพนี่คือคนที่เจ็บเนี่ย
เขาถูกทำร้ายด้วยของมีคมนี่คือนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วสภาพเป็นแบบนี้
ของมีคมนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอาวุธเป็นมีดอะไรที่ฟันกันเข้าไปแบบนี้
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะนี่คือสภาพค่ะคนเจ็บสาหัส
ตัวแทนของวินคนหนึ่งเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
เขาบอกว่าก็วินมอเตอร์ไซค์เอกชนมารอรับลูกค้าหน้าคอนโด
พวกผมก็บอกแล้วว่าขยับห่างออกไปหน่อย
ตรงนี้มันเป็นวินท้องที่ท้องถิ่นของเขา

ไปครึ่งชั่วโมงยกพวกมานับสิบพร้อมอาวุธค่ะ
นี่คือพี่คนขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

แต่ได้ยินพวกนั้นพูดว่าปืนมาเลยปืนมาเลย
แต่ก็ยังไม่ได้เห็นนะคะว่ามีปืนหรือเปล่า
ตำรวจค่ะเรียกคู่กรณีมาสอบสวนทั้งสองฝ่าย
แน่นอนก็ต้องฟังอีกฝั่งด้วย ฝั่งตัวแทนของจักรยานยนต์เอกชนรับจ้างเนี่ยเขาบอกว่าอะไร แล้วเขาก็เป็นหนึ่งในคนเจ็บ เขาบอกว่าเขายอมรับมันมีปากเสียงเรื่องของการรับลูกค้ากันจริงตรงบริเวณหน้าคอนโดตรงนั้น ทีนี้พอจะคุยกันหาทางออกกลายเป็นว่าเขาบอกว่าเขาไปตามเพื่อนเขามาเพื่อเคลียร์แต่มันเคลียร์ไม่

ทีนี้ตำรวจแยกดำเนินคดีสองฝ่ายแล้วค่ะก็มีคดีเรื่องของการร่วมกันทะเลาะวิวาท
ร่วมกันทำร้ายร่างกายและตำรวจสั่งยุติไม่ให้ตั้งวินแล้วนะ
ไม่ให้ตั้งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างบริเวณจุดเกิดเหตุค่ะ
เพราะอะไรคุณย้อนกลับไปเดือนเดียวเดือนที่แล้วที่มันเป็นข่าวทะเลาะกันรุนแรง
ก็จุดนี้เหมือนกันตำรวจบอกเดือนเดียวเท่านั้นมาเกิดเหตุแบบนี้อีก
สรุปยุบวินดังกล่าวเลยค่ะ
ชาวบ้านบอกโอ้โหเจอแบบนี้ใครจะ กล้าใช้วินนะคะทั้งรับจ้าง ปกติทั้งแบบเอกชนก็ตามครับอืม
ชนบุรีนี่จะเจอบ่อยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งวินมอเตอร์ไซค์หรือเป็นพวกรถตู้รถอะไรเนี่ยนะฮะ